สวัสดีครับเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นมาเมื่อสักครู่มีคำตอบครับ
มีคำตอบว่า คน ที่ ส่วนใหญ่หรือส่วนหนึ่ง
ที่จะเป็นไข้ตัวร้อนเป็นไข้หวัดธรรมดา
แล้วก็เป็นอย่างนี้ อยู่บ่อยๆ แต่ก่อนเป็นอย่างนี้ก็ไม่วิตกทุกข์ร้อนอะไร
ถ้าเป็นไม่มากก็ซื้อยามากินเองที่บ้านเป็นมากหน่อยก็ไปหาหมอ
หมอก็ให้ยากลับมา แต่ว่าพอมาถึงช่วงนี้
ถ้าตัวร้อนติดต่อกันหลายวัน มีอาการไอจาม
ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไง ก็จะไปตรวจ ก็จะ
ไปตรวจเพราะเกิดวิตกจริต ทีนี้ คนที่จะไปตรวจ
ถ้าเป็นคนไข้ที่เรียกกันว่าคนไข้บัตรทอง
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันไปเยอะมีคำถามต่างๆนานามากมายว่า
ควรไปหรือไม่ควรไปยังไง เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสได้
ไปพบกับคุณหมอศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนา
ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือที่เรียกกันว่าสปสช.
ได้ความว่าอย่างนี้ครับ ว่าคนที่ควรจะไปตรวจเนี่ย
ก่อนอื่นต้องป่วยก่อน ไม่ใช่อยู่ดีแล้วไปตรวจนะครับ
ต้องมีอาการป่วย อาการป่วยนั้นต้องเป็นเข้าข่าย
ที่น่าจะเป็นหลักเกณฑ์ในการที่จะสงสัยว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เช่น ตัวร้อนไข้สูงไม่ยอมรด เจ็บคอ
แล้วก็ รู้ตัวว่า มีน่าจะมีสาเหตุเช่น
เอ๊ะไปคลุกคลีกับคนที่มาจากต่างประเทศ
คลุกคลีกับคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เอาเป็นว่าปวดหัวตัวร้อน
อยู่บ้านเฉยไม่สบายใจ
จะขอไปตรวจใช้สิทธิ์บัตรทอง
ใช้สิทธิ์บัตรทองคือตรวจฟรีว่าอย่างนั้นเถอะ
อันนี้แหละ เข้าข่ายเลยครับ
ไปเลย ไปที่โรงพยาบาลที่เราใช้สิทธิ์อยู่เป็นประจำนั่นแหละ

ก่อนที่จะขอตรวจโควิด๑๙
ก็จะต้องไปเจอกับทีมหมอ
และทีมพยาบาลด่านแรกก่อน
หมอและทีมพยาบาลเนี่ย
เขาจะสักถามประวัติ
สักถามว่าที่ผ่านมา

ตรวจสอบ ถามกันอย่างละเอียดละออสักครั้งหนึ่งก่อน
ถ้าเห็นว่าท่านอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
และสงสัยเอาล่ะ
เขาจะส่งไปตรวจ
หาเชื้อโควิด๑๙
ว่า อาการจะเป็นยังไง
ถ้าตรวจสอบประวัติแล้วคัดกรอง

ไปสูงสิงกับคนกลุ่มเสี่ยง
อันนี้เขาก็เขาก็ส่งตรวจอย่างที่ว่า

ไม่ได้ไปสูงสิงกับคนที่
มีโอกาสเสี่ยงจะติดเชื้อ

ถ้าตรวจแล้วไม่เจอ

ผลเป็นบวกคือติดเชื้อ
ติดเชื้อก็จะเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการรักษา

จะได้ติดตามเอาคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านร่วมกัน

ในคนที่เราไปพบไปเจอ

โอกาสจะติดเชื้อ เป็นยังไง
ฉะนั้นนี่คือหลักเกณฑ์ขั้นตอน

ของผู้ตรวจเชื้อโควิด๑๙
ผมถามเลขาสปชว่า

การเงินที่จะใช้เนี่ย

มีเพียงพอกับความต้องการของประชาชนไหม

ที่จะใช้จ่ายในเรื่องนี้ได้อยู่
และถ้าเหลือบากกว่าแรงก็จะของบกลาง

ก็คือนายกรัฐมนตรีก็สนับสนุนเต็มที่
นั่นคือคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองโรงพยาบาลของรัฐ
แต่นี่อีกประเภทหนึ่ง
คนที่มีสถานะขึ้นมาหน่อยเขาก็ใช้

เจ็บไข้ได้ป่วยก็ใช้โรงพยาบาลเอกชน

โรงพยาบาลเอกชนที่เขาเปิด
ให้มีการตรวจหาเชื้อโควิดตอนนี้
อัตราค่าใช้จ่ายอยู่ในขั้นสูง
บางแห่งก็สูงมาก ไม่เท่ากัน
แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละโรงพยาบาล
ฉะนั้นในช่วงเวลาอย่างนี้อยากจะบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมบริการทางการแพทย์ก็ดี
กรมการค้าภายใน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
เรื่องการควบคุมกำหนดราคายา
กำหนดค่าบริการทางการแพทย์
ซึ่งได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้ว
ควรจะต้องหารือกับโรงพยาบาลเอกชนครับ
เชิญโรงพยาบาลเอกชนมาพูดคุยว่า
ในสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชน เขาลำบาก
เขาเดือดร้อน เรากำลังเจอโรคนี้
ฉะนั้นเป็นไปได้ไหมที่โรงพยาบาลเอกชน
จะควบคุมคิดราคาค่าตรวจ ให้ถูกที่สุด

ถ้าไม่สมัครใจทำอย่างนั้น
กรมการค้าภายใน ก็ลองไปดูซิ
ไปสำรวจวิเคราะห์ดูดูตัวเลขอย่างละเอียดเลยว่า
ในการตรวจคนไข้หนึ่งคน
ต้นทุนที่โรงพยาบาลเอกชน
จะต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้าง

ค่าสารเคมีค่าตัวยาค่าหมอค่าพยาบาลค่าค่าโน่นค่านี่
ตั้งแต่ต้นจนตรวจจบเนี่ย

เมื่อรู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่แล้ว
ควรจะประกาศออกมาเป็นคำสั่งเลยว่า
การตรวจต่อคนต่อราย
ห้ามเกินตัวเลขเท่านี้
สมมุติว่าต้นทุนสามพัน

อย่างนี้ถือว่าเอารัฐเอาเปรียบกันในช่วงที่
ประชาชนเผชิญหน้ากับความวิกฤต
ฉะนั้นบทบาทของโรงพยาบาลเอกชน
ควรจะก้าวออกมาแล้วก็ประกาศบอกกับสังคมว่า
โรงพยาบาลเอกชนขอรวมตัวกัน
เพื่อประกาศความรับผิดชอบในฐานะ
ที่ทำกิจการโรงพยาบาล
คือคิดค่ารักษาให้ถูกที่สุด

หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องอย่างที่ว่า
กรมการค้าภายในหรือกรมบริการสาธารณสุขภาพเนี่ย
ควรจะต้องก้าวออกมาแล้วก็บอกว่า
นี่เป็นการรับผิดชอบที่จะใช้กฎหมาย
เพื่อ ป้องกันไม่ให้เอารัฐเอาเปรียบกันจนเกินไป
มีฉะนั้นแล้วเนี่ยคนส่วนหนึ่ง ก็ไม่อยากไปตรวจ
เพราะคิดว่าตัวเองเป็นไข้ธรรมดา
แต่ว่าถ้า ถ้าค่าค่าตรวจมันไม่แพงจนเกินไปเนี่ย
โอกาสที่จะไปใช้บริการอย่างนี้มี
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่ ที่คนในวงการโทรทัศน์
เขาก็นั่งคิดกันว่าในภาวะที่ประชาชน
กำลังสับสนกับเรื่องข้อมูล
กำลังจิตใจไม่ดีกำลังวิตกกำลังหวั่นไหว
กำลังอยู่ในอาการที่เรียกว่าจิตตกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
คนทำโทรทัศน์เนี่ย ควรจะทำอะไรได้บ้าง
ที่จะเป็นการส่งสัญญาณให้กำลังใจกับประชาชนคนดู ควรจะ ทำยังไงที่จะให้คนเกิดความมั่นใจในข้อมูลข่าวสาร
ทำยังไงที่จะปกป้อง บุคลากรที่ทำงานในแวดวงโทรทัศน์ด้วยกัน เช่น การที่รุมร้อนกันสัมภาษณ์แหล่งข่าว
ไหล่ต่อไหล่เบียดกันเพื่อยื่นไมโครโฟน จ่อปากแหล่งข่าวให้ใกล้ชิดที่สุด สภาพอย่างนี้เนี่ย
มาถึงวันหนึ่ง ไม่ควรจะมีสภาพอย่างนี้แล้วใช่ไหมได้ไหม ก็คือว่าแทนที่จะสี่สิบ ห้าสิบคนสามสิบคน
ลุมล้อมกันสัมภาษณ์ จัดเวรผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน แล้วก็เอาข้อมูลมาแชร์กัน
เอาภาพมาแชร์กันเอาข้อมูลมาแชร์กันก็แปลว่า ไม่จำเป็นต้องแย่งกัน
กับข้อมูลข่าวสาร แล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นมาแชร์ออกอากาศ
ไม่คิดลิขสิทธิ์กันไม่ถือกันว่านี่ใครลอกเลียนใครใครลอกข่าวใคร
เอาไว้สักระยะหนึ่งเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างคนทำข่าวด้วยกัน
จะต้องไม่ไปเบียดเสียดกันจะได้ปฏิบัติตามขั้นตอนว่า
เราก็มีความรับผิดชอบต่อตัวของเราส่วนจะส่งสัญญาณถึงประชาชนยังไง
จะทำคลิปสั้นยังไงตอนนี้กำลังคิดกันอยู่
เพื่อให้คนดูเนี่ยมีกำลังใจ แล้วก็ที่สำคัญก็คือประโยคสุดท้ายวันนี้
ที่ได้เห็นทั้งนายกรัฐมนตรีและคุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งเกริ่นไปสักครู่
ก็คือว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินี่เป็นส่งสัญญาณของนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าการอยู่บ้านเป็นการระงับการแพร่เชื้อดีที่สุด
คนหนึ่งคนที่เป็น มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้คนเกือบสามคน
ฉะนั้นตัวเลขที่เป็นอยู่ตอนนี้ติดเชื้ออยู่สามร้อยกว่า
ถ้าทุกคนสามร้อยกว่าไม่อยู่บ้านโอกาสที่จะติดเอาสามคูณเข้าไปสิครับ
ก็ก็จะเป็นตัวเลข เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวสามเท่าสามเท่าสามเท่าขึ้นไปเรื่อย
ในที่สุดยอดผู้ติดเชื้อจะมากมายมหาศาลเท่าไหร่เรายังคำนวณไม่ถูก
ฉะนั้น หยุดอยู่บ้าน เพื่อชาติฆ่าเชื้ออย่างที่นายกบอก
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ